แล้วตอนกำลังจะขึ้นบ้านสายตาเธอไปเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า

หยิบมือถือแล้วโทรแจ้งตำรวจ
น้ำแข็งเข้าใจหัวอกผู้หญิงคนนี้จริง
อะไรอะ ตัวอะไรสักอย่าง เป็นเขียดหรือ

ครับ อืมหนีก่อน

แต่

นี่เขาจับหมับนี่มือเปล่าด้วย

เราก็นึกว่าโอ้โหเหตุร้ายคนร้ายมาแอบอยู่ในบ้านนู่นนั่น
พี่เอาจริงถ้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บจะให้ทำไงอะ

ผมฝากถึงตำรวจท้องที่สอนอที่น้ำแข็งอยู่ด้วยนะ
คือถ้าเบอร์น้ำแข็งโทรไปน่ะระวังก็ต้องไปจับเขียดจับกบให้น้ำแข็ง
ไม่คือผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่คิดว่าอยู่ดีมันจะมาอยู่ที่บ้าน
พี่รู้ป่ะคือก่อนที่เขาจะขอความช่วยเหลือตำรวจ
พยายามทุกวิถีทางแล้ว

นั่งรอมันอยู่นั่งรอเป็นชั่วโมงเลย

เจ้าตัวนี้เนี่ยแหละค่ะเขียดตะปาดใช่ไหม

สอง ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งหนองคายได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ

คนที่แจ้งอายุสักสามสิบปีได้เดินนำตำรวจเข้าไป

สักสองนิ้วได้มั้ง
นั่งขวางอยู่ตรงนี้คือตำรวจจับได้

ระหว่างที่ไปรับชุดสายฟ้าเข้ามาในบ้านเนี่ย
สมมุติมันหายไปโอ้มันหายไปไม่ยุ่งกันใหญ่เหรอ

ถ้าตัวมันไปไหนแล้วก็ ไม่รู้อะผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอกำลังจะขึ้นไปนอนครับ
แต่ว่ากลัวมากเลยทำอะไรไม่ถูกไปนั่งรอนะรอให้เขียดออกจากบันได
รอเป็นชั่วโมงมันยังไม่ไปไหนก็เลยโทรแจ้งตำรวจละกัน
คุณผู้ชมบางคนบอกโอ๊ยไร้สาระตำรวจก็ต้องไปจับผู้ลงผู้ร้าย
ฟังมุมตำรวจนะ ร้อยตำรวจตรีสินเลพลรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.อ่า หนองคาย
บอกว่าจริงแล้วตำรวจได้รับแจ้งเหตุแบบนี้บ่อย
อ๋อเหรอ เจออะไรมา บ้าง อ๋อผมบอกเลย งู บ้างตุ๊กแกบ้าง
คือคนที่ไม่กลัวอาจจะมองว่าตลกไร้สาระ
แต่คนที่กลัวเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงนะ

นี่ไงผมน่ะเข้าใจผมไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เลย
แล้วผมก็ยินดีช่วยเหลือทุกกรณีด้วย

ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อีสานเนี่ยเขาเรียกว่าเขียดตะปาดนะครับ

ประมาณสองนิ้วครับสองหรือสามไม่มั่นใจ
ก็เลยจับ แล้วก็นำไปปล่อยข้างนอกให้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเหตุเล็กเหตุน้อยนะครับ

ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใส่ใจ

เราดูทุกเหตุนะครับที่ที่เกิดในพื้นที่
เห็นไหมเราดูทุกเหตุแหละที่เกิดขึ้นในพื้นที่
ทุกเหตุที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่หนองคาย
เอาโทรแจ้งได้เลย หนึ่งเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่

คุณผู้ชมหลายคนเลย

ผมคนหนึ่งครับผู้ชายนะ
กลัวชนิดขี้ขึ้นหัวเลย
เป็นยัง ไงวะ พวก ปาดเนี่ยคือกลัวมาก
กลัวขี้ขึ้นหัวเนี่ยน้ำแข็ง

แววตาพี่ไม่ได้เข้าใจ

หลังก็ขังเขียดไว้ในบ้านแล้วเราไปอยู่ข้างนอกแทน
แข็งฝึกดิฝึกไว้อยู่กับมันให้ได้